ทางกองทัพเรือแจ้งข้อมูลล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยยืนยันว่า
วันนี้ยังไม่พบผู้สูญหายเพิ่มเติมนะครับยังศูนย์หายยี่สิบสามนาย
ขณะเดียวกันทางกองทัพเรือได้ยืนยันนะครับว่าผู้ที่เสียชีวิตสามารถพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลได้เรียบร้อยแล้วนะครับหกนายนะครับ
คือว่าที่เรือเอกสามารถแก้วผลึก สรั่งช่างเครื่องกล สรั่งช่างกลแผนกช่างกลเรือหลวงสุโขทัยหมวดเรือที่หนึ่ง
กองเรือฟริเกตที่หนึ่งกองเรือยุทธการนะครับ
พันจ่าเอกอำนาจพิมพี พลขับรถ หมู่ตรวจการหน้าที่หนึ่งกองร้อยรักษาฝั่งที่สองกองพันรักษาฝั่งที่สิบสอง
กรมรักษาฝั่งที่หนึ่งหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
พันธาเอกสมเกียจหมายชอบพันจ่าส่งกำลังกองบังคับการกองร้อยสนับสนุน
จ่าปืนแผนกอาวุธและการเรือเรือหลวงสุโขทัยหมวดเรือที่หนึ่ง
กองเรือฟรีเกตที่หนึ่งกองเรือยุทธการ
และหกพลทหารอัครเดชโพบัตร
พลเรือแผนกเดินเรือเรือหลวงสุโขทัยหมวดเรือที่หนึ่ง
กองเรือฟริเกตที่หนึ่งกองเรือยุทธการนะครับ
โดยยืนยันว่าผู้สูญหายในขณะนี้ยังคือ ยี่สิบสาม นายนะครับ
ซึ่งวันนี้ทางกองทัพเรือได้เคลื่อนย้ายศพของทหารทั้งหกนาย
ไปยังชาปนสถานที่จังหวัดชนบุรีอย่างสมเกียจแล้วครับ
คุณผู้ชมคะญาติและครอบครัวได้ไปรับร่างของกำลังพลทั้งหกนายที่เสียชีวิต
จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลที่ประจวบคิริขันธ์นะคะ
จากมูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานบางสะพานประจวบคิริขันธ์
ขึ้นเครื่องบินที่กองบินห้ากลับสัตหีบค่ะ
เพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพที่วัดสัตหีบนะคะ
ที่กองบินห้าอ่าวมะนาวกองทัพอากาศ
ได้มีพิธีส่งร่างกำลังพลหกนายที่เสียชีวิต
ตามรายนามที่พี่อุ๋ยได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถนำร่างขึ้นจากทะเลได้
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
บรรยากาศก็มีทหารกองกิตยศ
จากกองทัพอากาศ ห้าสิบสาม นาย
ทหารอากาศนายทหารชั้นผู้ใหญ่

มาร่วมสะดุดีและส่งร่างผู้เสียชีวิต
โดยมีญาติของทหารที่เสียชีวิตขึ้นเครื่องบินไปด้วยค่ะ
เพื่อเดินทางไปที่สนามบินอู่ตะเภา
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ
ประธานในพิธีพร้อมด้วยกองทหารเกียรติยศ
พระสงฆ์หนึ่งรูประดับพระเถระพร้อมด้วยญาติ
เข้าไปรับร่างและทำพิธีสวดตามหลักศาสนาค่ะ
ร่างของกำลังพลบรรจุอยู่ในหีบศพ
ถูกคลุมด้วยทงชาติไทย
ญาติและครอบครัวถือกระถางทูบพร้อมรูปถ่ายเพื่อรอรับ
พร้อมด้วยทหารกองเกียรติยศหนึ่งกองร้อยในชุดเต็มยศที่ตั้งแถวรอรับ
รพกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
จากนั้นนะคะชุดแบกร่างหกชุดยกหีบศพ
ถือรูปของผู้เสียชีวิตเดินนำหน้าหีบศพค่ะ
เคลื่อนไปตั้งไว้ที่รถฮัมวี่ทหารประดับผ้าสีขาวดำที่เตรียมไว้
ก่อนเคลื่อนไปที่วัดสัตหีบชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี
เนื่องจากจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะคะ
และประกอบพิธีหลวงอย่างน้อยหนึ่งคืน
จากนั้นกองทัพเรือจะลำเลียงศพไปประกอบพิธีที่บ้านเกิด

ซึ่งกองทัพเรือจะดูแลจนกว่าจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะ
ท่านผู้ชมครับและเมื่อร่างของพลทหารของทหารทั้งหกนายนะครับ
กำลังพลทั้งหกนาย เคลื่อนมาถึงศาลาใหญ่ชาปนสถาน
ของทางทัพเรือสัตหีบเป็นที่เรียบร้อย
ทางกองทัพเรือได้จัดให้มีพิธีรดน้ำศพ
สำหรับญาติและบุคคลใกล้ชิดของผู้ที่เสียชีวิต
แต่ละนายนะครับ ให้มาร่วมพิธีรดน้ำศพ
ซึ่งยังไม่ใช่พิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะฮะ
เป็นพิธีรดน้ำศพสำหรับญาติแล้วก็ครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
ในระหว่างช่วงพิธีรดน้ำศพเนี่ยนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่ง
ที่มาร่วมอยู่ในพิธีด้วย
ได้ตะโกนขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของ การช่วยเหลือ
ในระหว่าง เกิดเหตุเรือ อับปางนะฮะลองฟังดูนะครับ คนบนเรือคือผู้บริสุทธิ์ ฆาตกรตัวจริง
ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับ